เรื่องนี้เรามีทั้งในมุมของผู้เสียหาย
และในมุมที่ตำรวจเขาชี้แจงเอาไว้นะคะ

คือผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านมาให้ดู
เขาบอกว่าถูกตำรวจปลุกเข้าไปตรวจค้นบ้าน
แล้วก็อ้างว่ามีการลักลอบชวนกันเล่นพนันออนไลน์
เอาตัวผู้เสียหายกับญาติอีกสองคนไปขังเอาไว้ในห้องลับ
แล้วก็เรียกเงินตั้งล้านหนึ่งแลกกับอิสรภาพ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้เสียหายเขาเอาออกมา
เพื่อที่จะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดในลักษณะแบบนี้ค่ะ
นี่คือหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านของผู้เสียหาย ผู้เสียหายขอเรียกว่าในบอลนะคะอายุยี่สิบสาม
กลุ่มผู้ชายเห็นไหมคะ ในบอลเขาบอกว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ ครับ
นี่แล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วขอค้นบ้าน บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สิบ
ครับ สักพักเป็นตำรวจในเครื่องแบบเลย ตามเข้ามา อืม
แล้วก็จะมีตำรวจนอกเครื่องแบบที่พยายามที่จะเอาไม้ดันกล้องวงจรปิดให้ขึ้นไปด้านบน

สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นดึงปลั๊กออก

คือในบอลผู้เสียหายเขาบอกว่า
ถูกกล่าวหาว่าเปิดให้เล่นพนันออนไลน์

คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ

กับการตั้งข้อหาให้เบาลงให้มันมีแค่โทษปรับก็พอ
เขาก็เลยมีการไปแจ้งความเอาไว้ที่สภแม่สาย
วันนี้ค่ะทางตำรวจสพแม่สาย
เรียกผู้เสียหายมาคุยนะคะก็คือตัวในบอล
คือในบอลไปแจ้งความไงคะว่ามีกลุ่มผู้ชายอ้างตัว
ว่าเป็นตำรวจตชดแม่สายตชดภาคสาม
นายเข้าไปค้นบ้านน้องชายอยู่ด้วยแฟนสาวอยู่ด้วย
ตำรวจก็เลยเรียกคุยทั้งหมดเลย
ทีมข่าวก็เลยขอคุยกับในบอลผู้เสียหายดูหน่อย
ว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
ขอข้อมูลหน่อยในบอลก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้

เจ้าหน้าที่ชุดนี้เข้าจับกลุ่ม
ข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์แล้วก็ค้นบ้าน
แต่ก็แสดงหมายค้นนะคะแสดงหมายค้นกับแม่

แฟนน้องชายไปทำบันทึกจับกลุ่ม
แล้วพาไปห้องลับห้องลับเนี่ยอยู่ในหน่วย
ตำรวจตระเวนชายแดนแม่สายยึดโทรศัพท์ทุกคนเอาไว้หมดเลยอะ
ขอรหัสผ่านด้วยแล้วก็ไปไล่ดู
ข้อมูลในมือถือด้วยว่ามีใครบันทึกภาพบันทึกเสียง
ตอนเข้าไปตรวจค้นบ้านตอนเข้าไปจับกลุ่มหรือเปล่า
ที่สำคัญในบอลบอกแบบนี้
แอปบัญชีธนาคาร
เพื่อดูยอดเงินในบัญชี
บัญชีของน้องชายมีเงินอยู่สี่แสนบาท
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็เลยคุยกับในบอลว่า
ขอเรียกเงินล้านหนึ่งนะ
ถ้าจ่ายตอนนี้โทษหนักจะเบา
จะช่วยเรื่องคดีให้มันง่ายขึ้น
ในบอลยืนยันว่าประโยคนี้เลย
ถ้าจ่ายตอนนี้โทษหนักจะเบา
และจะช่วยเรื่องคดีให้ง่ายขึ้น

เจ้าที่ขู่เลยว่าถ้าไม่จ่าย

ต่อรองเหลือห้าแสนได้ไหม

จะได้คนหนึ่งไปกดเงินสดมาให้
แล้วให้เปิดลำโพงเปิดสปิ๊กเกอร์ระหว่างคุยด้วยนะคะ

เอาเงินไปวางไว้หลังทีวี

เขาบอกอ้าวไม่เห็นปล่อยตัวเขาเลย

เนี่ยกับน้องกับแฟนที่ถูกจับไปด้วยเนี่ย
แล้วก็อ้างว่าไปเสียค่าปรับห้าพันนะ

พอไปถึงตำรวจก็ส่งฟ้องศาล
สารสั่งจำคุกหนึ่งเดือนฐานชักชวนเล่นพนันออนไลน์
แต่ว่า ญาติยื่นประกันตัวออกมาเพื่อร้องขอความเป็นธรรมค่ะ เขาก็
ไปที่ต่อชะดอแม่สายครับเขาไม่ได้พามาโรงพักนะครับ

เอาไปถึงตชดแม่สายเนี่ย
คือเขาพูดกับเราเขาเจรจาไกลเกลี่ยข้อตกลงอะไร เขาอ่า
แรกเขาก็แจ้งข้อเก่าหาว่าเราจะโดนข้อเก่าหาอะไรบ้าง
เขาพยายามแบบเออก็ทำให้เรา กลัวหรือว่า
แจ้งข้อหาที่หนักกับเราใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็เสนอมาว่าเขามีวิธีช่วยได้
ทำให้มันลดลงน้อยลง
แต่ว่าเขาก็จะต้องมีค่าตอบแทนอะไรตามที่เขาต้องการ
ประมาณว่าถ้าเราไม่อยากโดนข้อหาที่มันหนักกว่านี้
ก็ จะขอ เรียก เงินแบบเงิน ค่าไถ่ตัวออกไปหรือว่าค่าอันนั้นของเขา
เขาเป็นคนเสนอมานะครับ
เพราะผมก็ไม่กล้าไปยัดเงิน

เขาเรียกเจ็ดหลักแล้วก็เจ็ดหลักครั้งแรกใช่ครับ
ผมก็ตกใจมากเลยเพราะ เงินเจ็ดหลักเลยนะครับเพราะเออ
ผมก็ บอกต่อรองให้เขาเหลือสักหกหลักได้ไหม

อืม อ่าที่แรกตกลงกันประมาณ

นี่ค่ะคือข้อมูลที่ในบอลผู้เสียหาย

ถ้าไม่เชื่อก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดสิ
ตั้งแต่หน้าบ้านยันในบ้านยันเจ้าหน้าที่
กล้องวงจรปิดแล้วก็ไปดึงปลั๊กเลย
เดี๋ยวมันจะมีภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่เดินไปแล้วก็เหมือนกับ
จะไปปัดกล้องวงจรปิดให้แงนไปทางอื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ย ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายคือเนี่ยพยายามจะแหงนเห็นไหม
จะดันให้มันไปทางอื่น แต่มันก็มีกล้องในบ้านอีก ใช่ค่ะ
มีกล้องในบ้านมันก็เลยเห็นว่าในบ้านเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาไม้พยายามจะดันดันเนี่ยตรงเนี้ย นี่ค่ะ คำถามคือถ้าถ้า
ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตรงไปตรงมา ต่อให้มีกล้องวงจรปิด ครับ
ที่บ้านของผู้เสียหายมันก็ไม่ควรจะต้องไปปัดหรือไปปิดหรือไปถอดปลั๊กเขา
อันนี้ผู้เสียหายเขาบอกอะนะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับแฟนสาว ครับ
และน้องชายของในบอลที่ถูกพาไปด้วยแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
และเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มยื่นข้อเสนอขอเรียกเงินหนึ่งล้านบาทจริง
ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร
แล้วก็ไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรด้วยตกใจจริง
เขาเรียกล้านหนึ่งก็ตกใจว่าจะทำยังไงกันดี
เจ้าหน้าที่แยกสอบนะคะแยกสอบคนละห้องเลย
แล้วแต่ละห้องจะมีเจ้าหน้าที่ประกบคนถึงสองคน
มานั่งคุยมาถามข้อมูลผ่านไปสองชั่วโมง
คาดว่าในบอลที่อยู่อีกห้องนึงยอมจ่ายสามแสน
ตัวแฟนสาวกับน้องชายก็เลยได้มานั่งรวมกัน
รอจนมีรุ่นน้องของในบอลเอากดเงินเงินสดแล้วเอามาให้ที่ห้อง
ตอนแรกคิดว่าเรื่องมันจบ แต่สุดท้ายไม่จบ
ก็ถูกพาไปแจ้งข้อหา ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วอ้าว
แล้วสามแสนบาทที่จ่ายไปมันอยู่ไหนอะ
ทางครอบครัวบอกว่าถ้าแจ้งข้อหาดำเนินคดี
งั้นเงินก็คืนมาสิไหนบอกว่าจ่ายเงินแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วไง
จ่ายเงินไปเงินหายแล้วโดนแจ้งความดำเนินคดีอยู่ดี
เงินที่เก็บมาได้เนี่ยมันเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรง
ปลูกข้าวโพดของที่บ้านนะเก็บแบบทั้งชีวิตนะ
แล้วอยู่ดีถูกเจ้าหน้าที่มาเรียกเงินไปแบบนี้มันได้ยังไง
พอมาถึงจอดรถปุ๊บเขาก็ขอดูโทรศัพท์เลยค่ะ
เข้ามาไม่ตกใจเหรอ ตกใจเต็มบ้านเลยอะค่ะ
แล้วขอดูโทรศัพท์แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปเลย
หลังจากนั้นมีการให้เชิญตัวไปพาตัวไป
ค่ะพาตัวไปที่ห้องที่ที่บอกค่ะที่ต่อชดนั่นแหละ
ร้านค่ะ ค่ะ อืม หลังจากนั้นยังไง
หลังจากนั้นต่อรองกันเหลือห้าแสนค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เหลือสามแสนนะคะ
ตอนนั้นที่เรียกเงินหนึ่งล้านเนี่ยตกใจไหม
ตกใจมากค่ะเพราะว่าไม่มีแน่นอน
อืมเขาบอกไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้เนี่ยจะแจ้งข้อหานัก ใช่เขา
ขู่เขาตอนนั้นคือพวกหนูโดนกดดันด้วยค่ะ
โดนขู่โดนกดดันเพราะว่าพวกหนูไม่รู้อะไรกันเลย

ตอนแรกคิดว่าเออถ้ามาโดนปรับที่นี่ก็คือจบแล้ว
แล้วก็แล้วมีพี่อีกคนมาบอกว่าให้ไปที่ศาล
ถ้าที่ศาลก็คือจบโดนปรับก็จบแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนั้นผม นอนอยู่ครับเวลาประมาณบ่ายสอง
อยู่ก็มีคนมาเคาะห้องบอกให้เปิดประตูอย่างนี้ครับ
ผมตกใจมากเลยครับเอาโทรศัพท์มานี่
แล้วเขาก็เข้าแอปบอกให้เราปลดล็อกรหัส

อยู่ก็โดนมาผมก็งงมากเลยครับ
นี่นะคะเราก็ได้ข้อมูลจากในบอล
แฟนสาวของในบอลและน้องชายของในบอล
ทีนี้นาริสได้ข้อมูลมาเพิ่มอีก
ก็คือคนที่เอาเงินไปให้เจ้าหน้าที่
ที่บอกว่าเป็นรุ่นน้องของผู้เสียหาย
ไปกดเงินแล้วก็เอาเงินมาให้
เขาให้ข้อมูลว่าได้รับโทรศัพท์จากในบอล
บอกว่าไปกดเงินสดมาให้หน่อย
ซึ่งเพื่อนน้องชายของผู้เสียหายเนี่ย

ตอนแรกก็แปลกใจว่ามันเกิดเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้น

แล้วก็รีบเอาเงินสดอันนี้ไปที่ต่อชดทันที
พอไปถึงมันก็มีห้องลับจริง
ผู้เสียหายสามคนก็นั่งอยู่ในห้อง
หน้าตาเศร้าหมองดูเป็นกังวลมาก

เอาไปวางไว้หลังทีวีซะ
น้องคนนี้ก็เลยเอาเงินสดสามแสนบาท

ซึ่งถุงถูกวางไว้หลังทีวีอยู่แล้ว
เหมือนวางเอาไว้เพื่อรอใส่เงินอยู่แล้ว

มีเจ้าหน้าที่มาขอบัตรประชาชน

ให้ออกไปจากต่อชดได้แล้ว
โอ้โหอึมคึมคนมองจะมีต่อชะดอเขายืนอยู่หน้ารถแล้วก็ยืนอยู่ด้านในมองออกมาเต็มเลยครับ แล้วก็เขาจะเขาก็เดินเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มาทำอะไร เขาผมก็เลยบอกว่ามาหาเพื่อนครับเขาว่าเอองั้นไอ้น้องห้องนี้
เลยเข้าห้องนี้เลยเขาก็จะให้ไปเข้าไปในห้องหนึ่งครับแล้วเขาไปเข้าคุยกันในนั้นครับผม ใช่ครับแล้วก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนนั่งอยู่

อ่าใช่ใช่ครับ ใช่

เอาบัตรประชาชนผมไปไปถ่ายเอกสารไว้อะไรอย่างนี้ครับผม

ตอนนี้ยังไงครับพี่ให้ทำอะไรอย่างนี้

แล้วว่าให้ไปวางไว้ตรงหลังทีวี

เพราะว่าเขาก็ส่งซิกส่งสัญญาณกันหมดทั้งหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มันมีคำถามขึ้นมาทันที

อ่าในมุมของทางฝั่งของคนที่เขาออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
หลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามาคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
หนึ่งก็คือเอ๊ะทำไมมีเงินเยอะ
เงินเยอะอันนี้เงินมากเงินน้อยอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหม
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาทำพืชทำสวนทำไร่
เขามีเงินจากการขายข้าวโพดอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
เรื่องที่ว่าแล้วทำไมจะต้องยอมให้เขาต่อรอง
จะจ่ายเงินสามแสนอะไรพวกนี้
ซึ่งเขาก็บอกว่าในมุมของเขาคือเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัย

จะถูกยัดข้อหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่ในมุมของตำรวจเนี่ยคือหน่วยนี้ที่มาจับ
มีอำนาจในการตรวจค้นจับกลุ่มหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกว่า เขาขอดูหมายค้นหมายสารอะไรแล้วเนี่ยไม่ให้ดู
อย่างต่อชะดอที่มาจับมีอำนาจในการทำคดีนี้ไหม
หรือพอจับแล้วสุดท้ายได้เงินสามแสนแล้ว
ก็เอาไปส่งสถานีตำรวจท้องที่อยู่ดี ค่ะ
ก็ถูกฟ้องดำเนินคดีอะไรก็ไปสู้คดีอะไรก็ว่ากันไป
คำถามก็คือว่าความตรงไปตรงมาของการทำหน้าที่ของชุดจับกลุ่มตรงนี้เนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน

ท่านผู้ชมครับเราเลยไปที่ตชดสามสองเจ็ดแม่สาย
จุดที่ผู้เสียหายเขาอ้างว่าถูกนำตัวไปคุมขังไปเรียกเงินที่นั่น
เป็นอาคารสองชั้นนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ชั้นล่างมีห้องหลายห้องเรียงกันอยู่ แล้วเราได้เจอกับตชด.
นี่นะฮะและได้เจอกับหัวหน้าทีมด้วยนะ
ที่ไปจับกลุ่มในบ้านของในบอลวันเกิดเหตุฮะ
ร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์อินตนินเป็นหัวหน้าชุดตชดแม่สาย
เดี๋ยวท่านฟังนะครับตำรวจชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับ ร้อยตำรวจเอก
ตัวของร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์ไปกับลูกน้องจริงตามภาพในกล้อง
วงจรปิดเลย ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาจริง
เนื่องจากสืบทราบมาว่าในบอลมีการชักชวนเล่นพนันออนไลน์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ช่วงที่เข้าไปยืนยันว่าแสดงหมายค้นตามปกติ ไม่ใช่ไม่แสดงหมาย
แสดงแล้ว และตัวของร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์ยืนยันว่า
ตัวเองเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
เรื่องที่บอกว่าไปเอาตัวเข้ามาแล้วมาเรียกรับเงิน
ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ขอยืนยันว่าตำรวจตชดปฏิบัติ
ตามหน้าที่มีหลักฐานในการตรวจค้นจับกลุ่มทุกอย่าง
ไม่เคยมีการรีดไถเงินไม่ได้เรียกรับเงินเพื่อช่วยคดี
เพื่อช่วยทำให้ข้อหาเบาลงด้วย ส่วนเรื่องที่ว่าอ้าว
แล้วไปถึงเนี่ยไปปัดกล้องวงจรปิดให้หันไปทางอื่นทำไม
คือเรื่องนี้ทางหัวหน้าชุดต่อชดนะฮะร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์บอกว่า
ยังไม่ขอให้ข้อมูลหรือว่าเหตุผลเรื่องนี้ก็แล้วกัน มีมีหมายค้นถูกต้องครับผม การจับกุมดำเนินคดีก็เป็นไปตามพยานหลักฐานครับ ที่ที่ส่งให้พนักงานสอบสวนฮะ อืม แล้วไม่ตกใจเหรอมันบอกว่าเขาบอกว่าผู้เสียหายบอกว่ามีการเรียกรับเงิน ถ้ามีการเรียกรับเงินแล้วจะมีการดำเนินคดีกับผู้เสียหายได้หรืออย่างนั้น
คือคือต้องตัดประเด็นนะครับว่าผมจับจับกลุ่มเนี่ยเข้าไปนะครับมีหมายค้นถูกต้องนะครับ มีการชี้แจงมีการบันทึกภาพ
เกี่ยวกับการกระทำความผิดของผู้เสียหายผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ย ไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ก็หลังจากที่มีกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับทางร้อยเอกจักรพงศ์
วันนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่สายนะฮะ
เพื่อเอาผิดกับผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนะทำให้ตัว ตำรวจชุดจับกลุ่มต่อชดชุดนี้
เกิดความเสื่อมเสียก็เป็นการแจ้งความเอาผิดตามความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ขณะเดียวกันพันตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดชภูมิกับการสพแม่สายบอกว่า
คดีนี้ได้มีการฟ้องดำเนินคดีในข้อหาเล่นพนันออนไลน์
แขวงเชียงรายมีคำพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือนจำเลยกับพวกนะครับ
ฐานจัดให้เล่นการพนันตั้งแต่สร้างเว็บไซต์ผลิตโฆษณาแล้วก็จ่ายค่าโฆษณา
เพื่อประชาสัมพันธ์เว็บไซต์เพื่อชักชวนและจูงใจให้ประชาชนเข้ามาเล่นพนัน
เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบกลุ่มขบวนการพนันออนไลน์หากพบมีการเข้าข่ายฐานฟอกเงิน
ก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกอันนี้ในส่วนของผู้ต้องหานะครับที่ตชดเข้าไปจับกลุ่ม
ส่วนที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าถูกต่อชะดอชุดนี้อุ้มไปรีดเงิน
อันนี้ก็จะถือว่าเขาอยู่ในฐานะผู้เสียหายเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายหากสอบสวนแล้วพบว่าชุดไปจับกลุ่ม
ไปทำแบบนั้นจริงก็ถือว่ามีความผิด นอกจากถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้องสรุปสำนวนเนี่ย
ส่งให้กับปปชเชียงรายเพื่อดำเนินคดีต่อไปด้วยก็คาดว่าจะทราบผลภายในเจ็ดวัน